ดูความคืบหน้าเรื่องไฟไหม้บ่อขยะที่ปราจีนบุรีกันหน่อยนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมายังคงมีไฟที่ปะทุขึ้นมาอีกค่ะ
ซึ่งล่าสุดทางสาธารณสุขจังหวัดประจินบุรีก็เลยลงพื้นที่ไปคัดกรองประชาชน
ที่น่าจะได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้บ่อขยะเทศบาลตำบลกบิน

โดยสถานการณ์ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาพบว่ามีกลุ่มควันไฟที่พวยพุ่งออกมาหลายจุด
เจ้าหน้าที่ต้องนำรถดับเพลิงเข้าฉีดน้ำเพื่อสกัดไฟไม่ให้ปะทุขึ้นมาอีก
นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษ ทหารจากมณฑลทหารบกที่ สิบสอง
เข้าตรวจสอบและพบปะประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
รวมทั้งนำเครื่องตรวจวัดอากาศไปตั้งหาค่ามลพิษจากผลกระทบไฟไหม้บ่อขยะค่ะ
นายแดนสวงวรรณวงศรนักวิชาการสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรี
นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อตรวจคัดกรองประชาชน
เรื่องต้นก็ยังไม่พบว่าได้รับผลกระทบจากมลพิษบ่อขยะ
แต่ยังต้องเฝ้าระวังทั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เข้าไปดับไฟ
เพราะว่าเสี่ยงต่อการได้รับผลกระทบในภายหลังเช่นกันค่ะ